แล้วใครชอบดื่มเหล้ากันบ้างคะ ปกติเนี่ยดื่มเหล้าก็ไม่ว่ากันเนาะสังสรรค์เนี่ยวันนี้มีวันไหว้นัดพบพบปะครอบครัว ดื่มได้แต่อย่าให้เหล้าดื่มเรานะคะ
สามีภรรยาคู่นี้ค่ะคือสามีอะดื่มเหล้า แล้วเมา
เห็นภรรยานั่งดูช่างซ่อมทีวีอยู่ทีวีมันเสียไง
ภรรยาเรียกช่างมาซ่อมเขาก็ต้องนั่งดูใช่ไหมว่าเออซ่อมเป็นยังไง
สามีเมาอยู่หลังบ้านบอกยังไงจะไม่ออกมากินข้าวใช่ไหมอืม
จะนั่งดูช่างจะมีผัวคนที่สามเลยไหมล่ะ
หึง หึงที่เมียนั่งดูช่างซ่อมทีวีเอาขวดเบียร์ตีหัวเมียค่ะ
ตีจนหัวแตกฟาดเข้าไปที่หน้าซ้ำอีกเกือบหยิบมีดมาฟันแล้วอะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่สาวตัวเองกับพี่เขยไม่มาห้ามเอาไว้อะค่ะ
เมียนี่หัวแตกยับเลยนะคะเย็บไปแปดเข็มอะ
หลายคนบอกจะหึงอะไรขนาดนั้นน่ะ
นี่เขาแค่ดูช่างซ่อมทีวีเฉยเฉยเองอะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพนี้เอาไว้นะคะ
เขียนข้อความบอกว่าความยุติธรรมมีไหมอย่าให้ฉันต้องทนไม่ไหวนะ
ตบตีทั้งน้องและหลานฉันจนเลือดกระอักผัวชั่วทำไมต้องทนขนาดนี้น้องเอ้ย
จะร่วมชีวิตไปเพื่ออะไรฉันทนมานานหลายปีแล้ว
ขอโทษนะคะคืออ่านตามโพสต์จริง ก็คือคงจะโกรธแทนมากๆอะ
เพราะเลือดอาบนองพื้นขนาดนี้ค่ะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยที่อำเภอกันทรลักษณ์
จังหวัดศรีสะเกดนะคะบ้านหลังเกิดเหตุได้คุยกับคุณมะลินะคะ
เธอเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นพี่สะพ้ายของคนเจ็บ
เธอเล่าบอกว่าคนเจ็บอะชื่อวรดา เป็นน้องสามี
โดนตีหัวเจ็บไปเย็บไปแปดเข็มเนี่ยแล้วก็โดนต่อยตาปูดตาบวมไปหมดเลย
คนก่อเหตุคือสมพงศ์สามีคนเจ็บนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานค่ะคือทีวีมันเสีย
พี่วรดาเขาก็เลยเรียกช่างให้มาซ่อมทีวีให้หน่อย
แล้วก็นั่งดูช่างซ่อมทีวีอยู่ที่หน้าห้องนอน
สมพงศ์ฝ่ายสามีเข้ามาในบ้านเห็นภรรยานั่งดูช่างซ่อมทีวีอยู่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตอนมาตอนแรก
ก็เดินมาหยิบเครื่องดื่มหยิบเหล้าอะค่ะ
แล้วไปนั่งดื่มอยู่ตรงแคร่ด้านหลังบ้าน
ดื่มได้ที่เริ่มจะเมาแล้ว

เอ้าไม่ออกมากินเหล้าด้วยกันน่ะ

อยากมีผัวคนที่สามใช่ไหม

แล้วก็ตีเข้าที่หน้าอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ยังไงอะแต่หนีตายก่อนแล้วอะค่ะ

เดินไปหลังบ้านคว้ามีดขอมาจะเอามาฟันเมียอีกรอบนึงนี่
โอ้โห ตัวเธอซึ่งเป็นพี่สะพ้ายอะ กับสามีของเธอก็คือพี่ชายของสามีของคนก่อเหตุ
ต้องมาห้ามเอาไว้ค่ะแล้วก็เรียกหนึ่งหกหกเก้ามารับคนเจ็บ
เธอเล่าบอกว่าสองคนนี้ทะเลาะกันตลอดเลย
ผัวก็ชอบทำร้ายร่างกายเมียบ่อยแต่ครั้งนี้หนักสุด

ลูกสาวโทรหาลูกสาวเขาเอามาเช็ดเลือดน่ะ
คนนี้คือพี่สะพ้ายของพี่วรดาคนเจ็บนะ
ส่วนสามีเธอที่ไปช่วยกันห้ามก็คือพี่ชายแท้ของคนเจ็บ
ก็คือผู้ชายชุดน้ำเงินคนที่พามาชี้จุดนี่แหละ
โดนตีตรงนี้แล้ววิ่งไปสลบสลายอยู่ตรงนู้น
เสื้อน้ำเงินเนี่ยคือพี่ชายของคุณวรดา
ใช่ส่วนคนก่อเหตุที่ว่าเป็นสามีคุณวรดาก็คือเขยของบ้าน

โดนขวดตีหัวก็ต้องพันแผลไว้นี่ตาปูดบวมเห็นไหมคะ
แกบอกอยู่กินกับมันมาสามสิบปีอะ
ดื่มเหล้าเมาทีไรหาเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกายฉันเป็นประจำเลย
เคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวมาแล้วด้วย
ครั้งนี้เนี่ยฉันแค่นั่งดูช่างซ่อมทีวีอยู่ก็มาตีกันแบบเนี้ย
ฉันนั่งดูทีวีอยู่กับหลานเข้ามาตีกันเฉยเลย
แล้วพฤติกรรมของของสามีเนี่ยเขาเคยทำร้ายใครบ้างคนในครอบครัวค่ะ

น้องเนี่ยโดนลักษณะยังไงคะ
น้องก็เขาตีเหมือนกันตบหัวเหมือนกันแหละ
จะเน้นที่หัวตบหัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะกลับมาคบกันไหมคะนี่ จะอยู่ต่อ ไหม จะจะอยู่ด้วยกัน ต่อไปไหม
คิดว่าจะแยกกันก่อนค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสมพงศ์นะคะเพราะว่า
ก็เป็นเรื่องในครอบครัวผัวเมียคือต้องรอให้เขาเจรจากันก่อนเพราะมันก็จะมีหลายเคสเหมือนกันที่ภรรยาบอกเออไม่เอาไม่อยากเอาความไม่อยากแจ้งความอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวรอเขาพูดคุยกันก่อนถ้าเกิดสมมุติพี่วรดาจะแจ้งความ
จะเอาเรื่องตำรวจก็ยินดีดำเนินการตามกฎหมายให้แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ